และวันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ มิถุนายน

คือหายไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว

จะครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
เรื่องของการเจาะผนังถ้ำดรธเนธครับ

ผนังถ้ำครับแต่ว่าผมนี่อยู่ในส่วนด้านหลังที่เดินมา ผมเดินด้านด้านหลังมาทางปลาย
ถ้ำนะครับเพื่อมาหาช่องโพรงนะครับในระหว่างนี้กำลังเดินมา
ซึ่งเราจะเจอช่องโพรงหลายโพรงนะครับครับ ครับ ค่ะดรธเนศคะสาม ชั่วโมงที่ท่านเดินสำรวจเจออะไรบ้างคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึง ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ครับ
เมื่อกี้ถามอะไรนะครับ ถามว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง
เจอโพรงมาประมาณสี่โพรงฮะแล้วก็
แต่ละโพงกำลังโรยตัวลงไปดูข้างล่างนะครับ
ว่ามีทางไหนที่จะเข้าถ้ำได้บ้างนะครับ
มีโพรงไหนที่พอจะเป็นสัญญาณบวกได้ไหมฮะ
ก็มีโอกาสครับมีโอกาสบอกว่ามีโอกาสก่อนนะครับ
ยังไม่สามารถบอกได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ต้องรอแต่ละโพรงแจ้งแจ้งผลขึ้นมานะครับ
พูดง่ายเราอยู่ปลายถ้ำเลยนะครับ

น้ำไหลแรงฮะอุปสรรคสำคัญน้ำตามที่ขนานตามขอบผาเนี่ยไหลแรงมากนะครับ
ฝนตกด้วยครับก็ลำบากนิดนึงนะฮะเรื่องนี้ตอนเดินเข้ามาเนี่ยฝนตกตลอดนะครับ
ท่านครับปีกซ้ายแบบนี้นะฮะเราเคยสำรวจไปถึงปลายถ้ำขนาดนี้หรือยังฮะ
ไม่เคยไม่เคยเคยมีคนบอกว่าเคยสำรวจมาแต่ไม่เคยถึงปลายถ้ำนะครับ ครับ
ยังไม่เคยถึงไปถ้ำเราเรานั่นเขาสำรวจในถ้ำแต่ตอนนี้เรามาจับพิกัดมา
แล้วมายืนอยู่นอกถ้ำแต่อยู่ด้านปลายนะครับคนละคนละส่วนกันนะครับ
เราก็เลยไม่ทราบว่าจริงแล้วปลายถ้ำมีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ ค่ะ
เหมือนเหมือนว่าเป็นชุดชุดแรกนะโอเค นะครับ ได้รับรายงานจากข้างล่างว่าเดี๋ยว
เราก็จะพยายามสอบถามให้เท่าที่ทำได้แต่ว่าจะไม่เป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่ในการทำงานจริง
บอกว่าได้ไปสำรวจช่วงที่ไปสำรวจ
เป็นป่าที่อยู่หลังถ้ำทางโซนปลายถ้ำ
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงที่เดินสำรวจพร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่

พอเจอแล้วปุ๊บเขาก็ให้เจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจต่อ
ว่ามันลงไปได้ลึกแค่ไหนหรือว่ารักษณะโพรงเป็นยังไงบ้าง
แต่อุปสรรคที่สำคัญคุณผู้ชม ก็คือน้ำที่มันไหลแรงตามขอบผา

ก็อาจจะเหมือนว่าเป็นชุดแรกเลยนะ
ซึ่งไปถึงที่ปลายถ้ำซึ่งอยู่บนภูเขา
ก็ชุดนี้จะทำงานร่วมกับทางทหาร
แล้วก็จะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเขานะครับ
แสดงว่าอาจารย์ธเนธก็จะดูแลเรื่องของโพรง
เรื่องของปล่องฝั่งปีกซ้ายของถ้ำหลวงนั่นเอง

แต่เรื่องของการขุดเจาะนี่ก็ต้องเป็นอีกทีมนึง
เพราะโอ้หลายหน่วยงานเหลือเกินนะคะที่ดูแลภารกิจนี้